บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปาง
เมื่อรถบรรทุกขับผ่านเหมือนการตั้งด่าน
แล้วก็ผู้ชายที่มาตรวจรถบรรทุกก็แต่งกายคล้ายกับตำรวจเนี่ยนะครับ
แต่มีการพูดถึงเรื่องของขอเอ็มหน่อยเอ็ม
เอ็มหลายคนเอ็มร้อยเอ็มร้อยห้าสิบอะไรหรือเปล่านะฮะ
แต่เอ็มนี่มันหมายความถึงอะไรได้บ้าง
บางคนก็บอกเอ็มนี่หมายถึงมันนี่หรือเปล่าของเงินหรือเปล่านะฮะ
โลกโซเชียลมีการแชร์คลิปภาพจากเพจดังหลายสำนักความยาว สอง นาที สามสิบ วินาที
ที่ถ่ายจากหน้ารถบรรทุกคันหนึ่ง
ที่วิ่งผ่านด่านตรวจของสภ.แม่พริกจังหวัดลำปางฝั่งขาขึ้นเหนือนะครับ
ซึ่งเป็นด่านตรวจยาเสพติด นี่ในช่วงโพเพเนี่ยนะฮะ
เมื่อคนขับรถบรรทุกขับไปถึง
ก็มีชายคนหนึ่งแต่งตัวคล้ายตำรวจโบกให้จอดรถ
พร้อมกับสอบถามคนขับว่าจะไปที่ไหน
คนขับก็ตอบนะครับว่าเดี๋ยวจะไปแม่เสรียงซะหน่อย
ต่อมาชายที่แต่งกายเครื่องแบบนั้นก็พูดเอาว่าเอาเอ็มมากินหน่อยป่ะ
คนขับจึงตอบไปว่าเอ็มอะไร
ชายแต่งเครื่องแบบก็บอกว่าเอ็มลิโพ
ตัวคนขับจึงตอบกลับไปว่าพี่ฝากผมไว้เมื่อไหร่ล่ะ
คำพูดเหล่านี้บางคนตีว่ามันเป็นรหัสเป็นรหัสนะ
ขออะไรกัน เอ็มนี่คืออะไร เอ็มนี่คือมันนี่หรือเปล่า
คงไม่ได้หมายถึงเอ็มร้อยลิโพอะไรเครื่องดื่มชูกำลังหรอกนะฮะ
แต่ว่ารถบรรทุกนี้ก็ขับผ่านไปนะครับ
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกมาบนโลกโซเชียลก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ
กับผู้ชายที่แต่งตัวคล้ายตำรวจ แล้วก็มาเรียกขอเอ็มเนี่ยนะครับ
หมายถึงอะไรก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ผู้บริหารบ้านเมืองได้ตรวจสอบหน่อยนะครับว่ากับการเรียกตรวจและขอเอ็มเนี่ย
มันหมายถึงอะไรกันแน่นะครับแล้วก็มันมีรหัสอะไร
ในการส่งเงินส่งสวยส่งยาอะไรหรือเปล่า
แต่ภาพเรามีนะมีภาพจากรถบรรทุกคันนี้มีนะคะ